เอามาดูข่าวนี้กันหน่อยคุณผู้ชมที่เป็นพาดหัวอยู่ข้างหลังเนี่ย
สาวใจเด็ดไลฟ์วิ่งไล่จับหัวขโมยเพราะอะไร
หัวขโมยเนี่ยปลอมตัวมาในคราบของคนเก็บของเก่า
ดึกดึกดื่นดื่นชอบมาอารวาสอยู่แถวร้านค้าและทีนี้หลายร้านเขาโดนมาแล้ว
ร้านนี้เขามีกล้องวงจรปิด นั่งจ้องอยู่ในมือถือเลยนะ ใช่ เออ
มายังโจรมายังโจรมายังเมื่อโจรมาปุ๊บหญิงสาวเจ้าของร้าน
วิ่งจับโจรจนโจรต้องกระโดดน้ำหนีนะฮะไปดูกันนะครับ
เอาสิ หนูไลฟ์สดด้วย หมอบเลยครับ ใช้ใช้อะไรพี่หมอบเลยหมอบลงไปเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยค่ะขโมยมา นั่งลงไปเดี๋ยวนี้
ไปไหนมึงจะไปไหน มึงมาสิ มึงมาสิ เออมึงวิ่งกูก็วิ่ง
มาสิ ช่วยด้วยค่ะขโมยช่วยด้วยจ้า

ตำรวจดักไว้หมดแล้ว ถ้ายอมตรงนี้นะ เดี๋ยวจะยอมด้วยเลย
จะไปไหน โดดลงไปเลย ช่วยด้วยจ้า ขโมยจ้า
เออมึงว่ายไปเลย เดี๋ยวให้ตำรวจดักหมดแหละ
ถ้ามึงไม่ขึ้นมานะ มาขโมยของหนูใช่ไหม โอ้โห
ต้องยอมใจผู้หญิงคนนี้เลยนะฮะไล่โจรกระทั่งสุดท้าย

เพราะตอนแรกเจอตัวฝ่ายหญิงก่อน
ฝ่ายหญิงบอกมาเก็บของเก่าอยู่สักพักหนึ่ง

พวกคุณเป็นโจรนะฮะเอาสิ

ไปเลยไม่หมอบไม่นั่งใช่ไหมกูไปด้วย

สุดท้ายแล้วบอกตำรวจดักไว้หมดแล้วถ้ายอมตรงนี้เดี๋ยวเธอจะยอมด้วยเลย
กระโดดไปเลยสุดท้ายโจรเนี่ยโดดไปจริงๆนะครับ คุณผู้ชมฮะผู้หญิงคนนี้ที่ไลฟ์ไปด้วยวิ่งจับโจรไปด้วยคือใคร
คุณเมธารินชัยธรรมหรือว่าน้องเมย์อายุ ยี่สิบเก้า ปีเองคุณ
สาวใจเด็ดคนนี้เป็นลูกสาวเจ้าของร้าน
ปุ้ยไก่สดตลาดเกียรติปรุงอำเภอบ้านนาจังหวัดนครนายก
เธอบอกว่าเธอนะจะจับโจรหลายคืนหลายวันแล้วจนกระทั่ง
นี่แหละฮะเมื่อคืนนี้นะมีสองผัวเมียทำทีมาเก็บขยะ
มาเก็บของเก่าแล้วก็เข้ามาขโมยของในร้านนะฮะ
แต่ทั้งคู่ไม่ยอมรับว่าเข้ามาขโมยของแถมยังวิ่งหนี
น้องเมย์ก็ไม่ยอมจะจับให้ได้เลย
มือก็ถือโทรศัพท์แล้วก็ไลฟ์สดไปด้วย
เท้าเนี่ยก็วิ่งไปด้วยนะฮะปากก็ร้องตะโกนให้คนช่วยด้วย
สุดท้ายหัวขโมยกระโดดลงไปที่คลองบ้านนา
หายไปในความมืดและตำรวจก็มาตำรวจก็ส่องไฟหาดูนะฮะ
นี่คุณผู้ชมคือกล้องวงจรปิดร้านของเธอจับภาพได้ชัดเจนนะ
ว่าก่อนหน้านี้คือของในตลาดไม่ว่าจะร้านของเธอหรือร้านอื่น
ของหายบ่อยจนกระทั่งเมื่อวันที่สิบเก้ามิถุนายนเมื่อคืนนี้นะฮะ
ตรวจดูกล้องวงจรปิดพบเลยครับ
สองสามีภรรยาคู่นี้เข้ามาขโมยของในร้าน
ขโมยอะไรไปบ้างล่ะนี่ที่หอบไปเนี่ยมีแป้งนะคุณนะ
แป้งสองรังน้ำตาลปี๊บอีกสองรังซอสพริกอีกหนึ่งรัง
ความเสียหายในคืนวันก่อนใน สองพัน บาท
ทีนี้เอาไงดีนะเห็นภาพวงจรปิดแต่จับไม่ได้คาหนังคาเขา
นี่ไงคือเจ้าของร้านเขาคิดว่าคืนต่อไปเนี่ย

คือเมื่อคืนนี้แหละฮะกลางดึกเลยล่ะฮะ
เธอเนี่ยก็เชื่อมระบบกล้องวงจรปิดกับอะไรล่ะกับมือถือ
พอนั่งจ้องหน้ามือถือเอ้ามันมาแล้วมันมาแล้ว
กระทั่งวิ่งมาที่ร้านก็เจอสองคนนี้จริงด้วย
แล้วสองคนนี้ก็วิ่งหนีตามที่เห็นในคลิปตอนแรกเนี่ยนะฮะ
สองคนนี้วิ่งหนีสามร้อยเมตรเธอก็วิ่งตามไปสามร้อยเมตรไกลนะคุณนะ

ก่อนที่ตัวผู้ชายคนนี้จะกระโดดน้ำหนี
ส่วนผู้หญิงวิ่งหนีหายเข้าไปในพุ่มไม้ข้างบ้านร้างนะครับ
เขาวิ่งไปไกลไหมฮะ วิ่งไกลไกลนะไกลแบบตอนนี้ยังปวดขาอยู่เลยอะ ใช่ค่ะสามร้อยเมตรได้นะ ตอนนั้น
มีอาวุธมีอะไรไหม ไม่แต่คือเราดูก่อนแล้วไงเพราะถ้าเขามีถ้าเขามีอาวุธเขาต้องหยิบ
ที่จะแบบที่เราบอกว่าตั้งแต่เราถ่ายคลิปเขาต้องหยิบออกมาแล้วเขา

แล้วเขาก็หายไปในทุ่งตรงบ้านล้างค่ะ
เราก็จอดอยู่ตรงนั้นเลยนะแล้วแฟนใช่แล้วแฟนก็ไปดักหัวสะพานตรงตรงเนี้ยค่ะ อ่าฮะ
ดักตามเรียบคลองที่คิดว่าเขาจะขึ้นไปแล้วตรงนั้นก็
อยู่กันสองคนเหรอนะดักกันสองคนเหรอ แล้วตำ

คุณผู้ชมฮะนี่อันนี้ที่เราไปสัมภาษณ์เธอ
เมื่อเช้าที่ผ่านมานะว่าเกิดเหตุการณ์อะไรบ้าง

ก็นักข่าวของเราก็ไปเจอเธอเหมือนกัน

แล้วก็ตำรวจก็มาแล้วก็มาส่องดูในน้ำ
ว่าโจรผู้ชายหลบหนีไปไหน
ส่วนโจรผู้หญิงวิ่งเข้าทุ่งย่าวิ่งไปทางไหนนะครับ
คือตัวของน้องเมย์ที่วิ่งไล่จับโจรเอง
บอกว่าหลังจากเฝ้าหัวขโมยริมน้ำสักพักหนึ่ง
กู้ภัยกับตำรวจก็มาช่วยค้นหา
ยังไงยังไงก็หาไม่เจอนะคุณนะ
ส่วนเธอแจ้งความไว้แล้วกับตำรวจที่สพบ้านนา
ก็เลยอยากให้ตำรวจช่วยติดตามผู้ก่อเหตุให้ได้เลย
เพราะว่ามีพ่อค้าแม่ค้าในตลาดเนี่ย
ถูกขโมยของมาหลายครั้งหลายรอบแล้ว

ตลาดอื่นใกล้ชุมชนตรงนี้ก็โดนด้วยเช่นกันนะฮะ

และสุดท้ายเธอบอกโอ้โหเมื่อคืนนะ
ถ้าคว้าได้นะคุณนะถ้าวิ่งทันคว้าเสื้อได้นะ

คือเธอดุมากนะเธอโหดมากนะ มอบมอบมอบ

แต่หลายคนที่ดูไลฟ์ก็กลัวอันตรายที่เกิดขึ้นกับเธอเหมือนกันนะ
เกิดสองผัวเมียที่เป็นโจรเขาจู่โจมขึ้นมาเนี่ย

ฝากตำรวจหน่อยให้เดินหน้าในการจับโจรสองรายนี้ให้ได้นะครับ